ในวันนี้ครับประชาชนทั่วประเทศได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลปัณรสมวาน สิบห้า วัน
พุทธศาสนิกชนในจังหวัดเชียงใหม่พากันเข้าร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลปัณรสมวาน

เสด็จสวรรคตพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช

โดยร่วมกันประกอบพิธีทางศาสนาและเจริญจิตภาวนา
ถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยมีพระธรรมเสนาบดีรองเจ้าคณะภาคเจ็ด
เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพ

นำพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สิบรูป
สวดพระพุทธมนต์ สวดมาติกาสดับปกรณ์
นอกจากนี้จะจัดกิจกรรมสวดมนต์และเจริญจิตภาวนา
ทุกวันที่ สิบสาม ของทุกเดือนอีกด้วย
ส่วนที่วิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นมหาวิทยาลัยขอนแก่น
อาจารย์และนักศึกษากว่า ห้าร้อย คน
ร่วมประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลปรณรสมวาน
โดยมีพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สิบรูป

ยังพร้อมใจก้มกราบพระบรมศาธิสลักษณ์โดยพร้อมเพลียงกัน
นอกจากนี้ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ หก จังหวัดขอนแก่น
ยังตั้งรับบริจาคโลหิตบริเวณชั้นหนึ่งโรงแรมโคสะ

ร่วมบริจาคโลหิตเป็นการทำความดี
น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ เก้า
และที่สาราประชาคมหมู่บ้านหมู่ห้าตำบลท่าสบา

ก็ได้มีการจัดพิธีลงนามแสดงความอาลัย

และพิธีบำเพ็ญกุศลปรณรสมวาน
ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า

ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
อย่างหาที่สุดไม่ได้ครับ